ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะแหมดิฉันเห็นพาดหัวข่าว

อะไรฮะ เพราะผมไม่ไหวทีแรกก็เลยแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
แต่เดี๋ยวจะให้ดูสภาพหน่อยจริงผู้ชายคนนี้เขานัดสาวคาราโอเกะมาที่ห้องนะ
แต่ปรากฏว่าผมไม่ไหวนี่นอนอยู่ริมถนนคุณสืบสกุล

นี่เห็นไหมมีมอเตอร์ไซค์มีรองเท้าเขาอยู่ด้วย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังทำไมผู้ชายเสื้อชมพูคนนี้ผมไม่ไหว
นี่เกิดขึ้นกลางดึกเลยนะตีหนึ่งกว่าค่ะ
ตรงถนนสายน่านบ้านหลวงที่จังหวัดน่าน
ตำรวจภูทรจังหวัดน่านเขาได้รับแจ้งเหตุไงว่าเนี่ย
มีคนมานอนอยู่ริมถนนพอไปถึงปั๊บ
พี่ตื่นตื่นตื่น
คือเหมือนกับเขาไม่ได้สติ
ดื่มสุรามาแน่เลยเพราะว่ากลิ่นแบบ
คละคลุ้งมากนะคะทีนี้ก็ปลุกปลุก

ที่หน้าเนี่ยมีแผลเลือดไหลด้วยนะ

เมื่อกี้เอาสำลีซับผ้าก๊อซซับปิดแผลให้ก่อน
ถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลน่าน
ถามผู้ชายคนนี้หน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
เล่าให้ฟังแบบนี้ผมออกมาดื่มเหล้าที่ร้านคาราโอเกะ
อยู่ใกล้กับสนามบินน่านนครนี่แหละ

คือพี่เขาเมานะ ใช่เอาเป็นว่าเขานัดสาวคาราโอเกะไว้

ทีนี้พอร้านปิดเที่ยงคืนปั๊บเนี่ยรีบขี่รถออกมา
หลังจากนั้นคุณผู้ชมภาพตัดมันมีจริง
นี่เขาภาพตัดไปเลยวืบไปเลยจำอะไรไม่ได้อีกเลย
จนมีเจ้าหน้าที่มาปลุกตื่นตื่นตื่นตื่น

เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าโอ๊ยคงดื่มมาหนักคงเมามาก

แต่ชาวบ้านนะนะตอนแรกที่เขามาเห็นเขาแตกตื่น

แต่พอผู้ชายคนนี้ตื่นขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่เขาถามหา
ดิฉันก็งงว่าเขาถามอะไรถามหาผู้หญิง
หรือถามหารถมอเตอร์ไซค์หรืออะไร
เปล่าค่ะเขาถามถึงรองเท้า
เขาห่วงรองเท้ามากเขาไม่ได้ห่วงรถมอเตอร์ไซค์เลยนะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องให้ตำรวจเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บไว้ที่สนเมืองน่าน
หลังจากนั้นก็ติดต่อญาติให้มารับคืนต่อไป

ถึงบอกไงสวรรค์ล่มเพราะผมไม่ไหว
ไม่ไหวที่ว่าก็คือดื่มมาเยอะ

เออมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ครับ เออนะฮะโอ้โห
นัดสาวไว้แต่ไปไม่ถึงซะงั้นนะฮะ